ในพื้นที่ป่าสีน้ำเงินของประเทศเบลเยี่ยม
เนื่องจากว่ามีการเผยแพร่ภาพนี้ออกไปจนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล
ให้กลายเป็นป่ามหัศจรรย์แห่งเทพนิยายได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านโซเชียลมีเดีย
ทำให้นักท่องเที่ยวหลายร้อยคนหลั่งไหลไปที่ป่าแห่งนี้
ท่ามกลางเสียงขับร้องในยามเช้าของฝูงนกป่าครับ
อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น เจ้าที่ป่าไม้ของเบลเยียมจึงขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว ให้เดินเฉพาะบริเวณทางเท้าเท่านั้นนะครับ